ดูปฏิกิริยาหลังการแถลงข่าวของคุณอัจฉริยะ
จากทนายเดชาหน่อยไหมล่ะ นะฮะว่าเขามีปฏิกิริยายังไง ค่ะ
บอกว่าพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะพูด
ไม่มีประโยชน์ไร้ราคาแล้วก็ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่อะไรเลย
สิ่งที่นายอัจฉริยะทำเป็นเหมือนการเตะถ่วงเวลา
แล้วก็เสียเวลาทางคดีแล้วท้าชนเลยว่า
อัจฉริยะมีหลักฐานสำคัญจริงนะ
ทำไมตอนที่ตำรวจออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำถึงไม่มา
และหากมีหลักฐานก็ควรส่งให้พนักงานสอบสวน

แล้วมาแถลงข่าวตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์
เนื่องจากตำรวจปิดสำนวนไปแล้ว
อำนาจการสอบสวนของตำรวจเสร็จสิ้นแล้ว
ต่อไปเป็นเรื่องของอายการ
และนายอัจฉริยะไม่ใช่คู่ความของคดีไม่มีสิทธิ
จะไปเรียกร้องให้อายการสอบเพิ่ม
ซึ่งสิ่งที่ทำคุณเดชาใช้คำพูดนี้
เป็นการยุ่งเรื่องของคนอื่น
เป็นการยุ่งเรื่องของคนอื่นทำให้วุ่นวาย
แล้วก็ย้ำว่าตำรวจมีหลักฐานครบถ้วน
มีมากกว่าคุณซะอีกคุณอัจฉริยะ
เดี๋ยวนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทนายเดชาพูดนะ
ทีมข่าวสอบถามกับทนายเดชาอีกว่า
อยากจะฝากอะไรถึงนายอัจฉริยะไหมล่ะ

ทนายเดชาบอกว่าต้องขอยืมคำพูดของคุณแซน
ฝากถึงนายอัจฉริยะว่าหยุดเถอะพอเถอะหยุดหิวได้แล้ว
ทุกวันนี้ตากผ้าไม่แห้งแล้วเพราะดูดแสงไปหมด
หลังจากเสร็จคดีนี้เดี๋ยวคดีของนายอัจฉริยะก็ตามมา
เพราะตำรวจเตรียมดำเนินคดีกับพวกที่หิวแสงแบบนี้เรียบร้อย
เพราะว่าคุณไปทำให้บ้านเมืองวุ่นวายใครที่หิวแสงเตรียมตัวไว้
รับรองได้ว่าถูกดำเนินคดีทุกคนจริงไหมทนายเดชา ผม ก็อยากฝาก
ว่าหยุดเถอะนะพอเถอะนะขอยืมคำพูดคุณแซนนะหยุดหิวได้แล้ว นะตอนนี้ตากผ้าไม่แห้งแล้ว แสงไปหมดแล้วกินแสงไปหมดแล้วนะครับพอเถอะ นะผมนี่อายแทนเลยอะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะนะครับเขาปิดสำนวนแล้วนะอำนาจการสอบสวนตำรวจเสร็จสิ้นแล้ว
ก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของอายการและนายอัจฉริยะไม่ใช่คู่ความในคดี
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร้องให้อายการสอบเพิ่มหรืออะไร
คือไม่มีสิทธิ์เลย นะเขาเรียกอะไรเป็นการเป็นการ นะไปเรื่องคนอื่นเขา
เป็นการอะไรนะพี่เบิร์ตตี เป็นการตุ๊ดเป็นการตุ๊ด
นี่ถ้าเป็นการไลฟ์ที่สำนักงานกันนะ
แกต้องปิดท้ายด้วยอะไร จุ๊ก มันต้องมีของมันต้องมี อะไรฮะ
ค่ะนะฮะเอาล่ะวันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ตำรวจจะแถลงปิดคดี
ทนายเดชายืนยันว่าเขากับคุณแม่พนิดาไปฟังแน่นอนครับ

แต่ว่าวันนี้ สิบโมงคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

แจ้งความเอาผิดกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีที่ทำคดีแตงโม
นะคะทีนี้มาดู